เอวรอเลยค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ขอนแก่นเดือดมาก

เราคัดมาแล้วตัวเต็งคุณผู้ชมขามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ประชันหุ่นสุดแซ่บสุดสับกับชุดว่ายน้ำ
คุณผู้ชมดูตาลายกับความสวย
โทนสีเหลืองสีแดงนำลายพื้นเมืองทางอีสานมาตกแต่งกันแบบลงตัวนะ
ชุดน้องเขาก็สวยนางงามแต่ละคนโอ้โหเซ็กซี่มากเวอร์แต่ละคนคุณดู
ระเบียบวินัยในการจัดระเบียบร่างกายแบบเพอร์เฟคนะคะ
เอวสะโพกต้องมาค่ะจะมาเดินนิ่งหญิงเอยไม่ได้นะจ๊ะ
เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงไม่พูดเยอะคัดมาเลยเดี๋ยวจะให้ดูภาพกันไปก่อนคุณผู้ชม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

คุณผู้ชมก็คือรอบหมอลำไรซิ่งสตาร์นั่นเองเป็น
วัลพิเศษนะที่นางงามมิสแกรนด์ปีนี้เขาจะได้ขึ้นโชว์กับวงระเบียบวาทศิลป์ ยี่สิบหก เม